ใช่ค่ะมีหลากหลายประเด็นนะคะที่แน่เมื่อวานนี้
เชื่อว่าหลายคนน่าจะติดตามผ่านทางไทยรัฐทีวีอยู่แล้วล่ะ
สำหรับการชุมนุมครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะของกลุ่มผู้ชุมนุม
ซึ่งมันก็มีหลากหลายประเด็นเกิดขึ้น
อันดับแรกเลยที่คนพุ่งเป้าไปคือกรณีการฉีดน้ำสกัดผู้ชุมนุม
เป็นการสลายการชุมนุมแต่เขาบอกว่ามันมันเป็นไปตามยุทธวิธีที่ควรจะทำนะ
ซึ่งหลายคนก็มองว่ามันจะไปซ้ำรอยจากคราวที่แล้วหรือเปล่าที่มันดูรุนแรง
มันเป็นน้ำเป็นสีหรือเปล่าเออเป็นน้ำอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ตอนจังหวะที่ฉีดออกมาสักพักหนึ่งมีการออกมาขอโทษบอกว่า
มันเป็นคำผิดพลาดเหมือนมือลั่นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยรองโฆษกออกมาแถลง
บอกไม่ได้ผิดพลาดก็ตั้งใจฉีดจริงแต่เหมือนเป็นการเตือนเป็นยุทธวิธี
อย่างที่คุณสุภาษาราบอกติดตามเรื่องนี้กันเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเป็นคนออกมายืนยันเองแล้วบอกว่า

แต่ว่าน้ำที่ฉีดเนี่ยอันดับแรกเป็นน้ำเปล่า
และสองก็คือปฏิบัติตามยุทธวิธีนะคะ
จากกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมรัศดรถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจฉีดน้ำใส่
เมื่อวานนี้ค่ะที่ถนนราชดำเนินในก่อนที่จะถึงศาลดีกา
เขาบอกว่า ตำรวจเนี่ยฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
ทั้งที่ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
ยังไม่ทันได้เจรจาอะไรกันด้วยซ้ำ
พอฉีดน้ำมาปุ๊บเลยกลายเป็นความวุ่นวายเลยค่ะทีนี้
กลายเป็นว่ามีผู้บาดเจ็บสามราย
เป็นฝั่งผู้ชุมนุมสองรายแล้วก็เจ้าหน้าที่หนึ่งรายนะคะ
จากนั้นตำรวจก็ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงบอกขอโทษ
ขอโทษผู้ชุมนุมในการฉีดน้ำที่ผิดพลาด
และจะไม่ฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมแล้ว
แล้วก็หลังจากนั้นมีการแถลงอีกก็เลยเอาตกลงยังไงกันแน่
วันนี้ค่ะพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนเอาไปเป็นประเด็นในโลกออนไลน์กันเยอะ

โดยรองผบชนบอกว่าการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมเมื่อคืนนี้เนี่ย
เป็นไปตามแผนการสกัดกั้นผู้ชุมนุม
ที่ได้มีการรื้อลวดหนามแล้วก็สิ่งกีดขวางที่จะเข้าไปยังพื้นที่ด้านใน
ซึ่งก่อนที่จะฉีดน้ำเนี่ยตำรวจประกาศเตือนแล้วว่าให้หยุด
ค่ะ ค่ะ ให้หยุดการกระทำนั้น แต่เมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมไม่หยุด
ตำรวจก็เลยฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อป้องกันเหตุร้าย
แล้วก็ป้องกันทรัพย์สินของทางราชการเสียหายนะคะ
ซึ่งการฉีดน้ำเมื่อวานนี้มันแตกต่างจากเมื่อวันคืนวันที่ สิบสี่ ตุลาคม อ่า
ในวันนั้นน้ำมันจะมีลักษณะมีสีด้วย
แล้วเขาบอกว่าเข้าหูเข้าตาแล้วมันแสบมันคันเขาบอกอย่างนั้น
คือลักษณะครั้งที่แล้วเนี่ยมันคือการฉีดน้ำแรงดันสูงตรงเข้าไปที่ ตัวกลุ่มตัวผู้ชุมนุมเลย
มันก่อให้เกิดความบาดเจ็บ
แต่ครั้งนี้ตำรวจบอกว่าเนี่ยค่ะเป็นการฉีดมุมสูง

องศาที่เขาฉีดคือเขาฉีดไปมุมสูงแล้วปล่อยให้มันตกลงมา
ใช่ไม่ได้ฉีดปะทะแนวตัวผู้ชุมนุมโดยตรง
แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าน้ำเป็นน้ำเปล่า
ไม่ได้ผสมสารเคมีอะไรใดเลย
ส่วนกรณีที่พบพลุควันในพื้นที่สนามหลวง

อันนี้เดี๋ยวจะขอไปตรวจสอบนะคะว่า
เข้าข่ายความผิดตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดและพลุดอกไม้เพลิงหรือเปล่า
ซึ่งเหตุการณ์เมื่อวานนี้มีตำรวจได้รับบาดเจ็บนะคะ
หนึ่งนายค่ะหัวแตกเย็บไปสามเข็ม
อันนี้คือจังหวะที่มีการคว่างเหมือนเป็น
พลุควันหรืออะไรสักอย่าง

แต่มันก็มีภาพจับไว้ได้ซึ่งมันมีลักษณะมันเป็นไฟ
มันเป็นก้อนไฟแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไง
ก็มีการคว่างปลาขวดแก้วจากฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปฝั่งตำ
จากการรื้อรั้วเหล็กแล้วก็แผงกั้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ให้ทางกรุงเทพมหานครสำรวจความเสียหายแล้ว
แล้วก็ให้ทางกรทมมาแจ้งความเอาละกัน
ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นคือตู้ปรายศนีย์สีแดง
คือต้องบอกว่าจุดประสงค์เมื่อวานนี้เขาบอกว่า
เขาอยากจะมายื่นราศดรศาลใช่ไหม
แล้วเขาก็เอาตู้ปรายศนีย์สีแดงมาด้วยนำมา
ซึ่งก็มีคนเอาไปโพสต์อีกว่าเอ๊ะเห็นตำรวจมาเก็บไป
ตกลงสารของเราจะไปถึงปลายทางไหมหรือยังไง
เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าเอาไปเก็บไว้ที่สนชนะสงคราม

ส่วนจะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่เขียนจดหมายหรือเปล่า
เดี๋ยวขอไปอ่านเนื้อหาในจดหมายก่อนนะ
ว่าเนื้อหาเป็นยังไงและมีอะไรที่เข้าข่ายความผิดหรือเปล่า ค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะนายกริจเยี่ยมเมธากร

หรือว่าคอปศก็มีการยื่นจดหมายด้วยเหมือนกัน
ยื่นจดหมายถึงพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
นายกรัฐมนตรีเป็นจดหมายให้กำลังใจค่ะ ก็ให้กำลังใจให้นายกเนี่ยแก้ไขสถานการณ์วิกฤต
แล้วก็เสนอขอใช้กฎหมายพิเศษแก้ไขสถานการณ์บ้านเมืองไปเลย แต่ย้ำนะเขาบอกเขาย้ำว่าเป็นความคิดส่วนตัวของเขา

สะเทือนใจมากนะครับขอขอเถอะนะครับรวมถึงรวมถึงจดหมายถึง
จดหมายถึง สำนักพระราชวัง เป็นเรื่องที่
แล้วเขาก็รู้สึกมันกระทบจิตใจเขา
สะเทือนใจนะคะก็เขาก็ออกมาแสดงความคิด

ส่วนตัวเขานะ ใช่เขาย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขานะคะ
เอานอกจากนี้นะคะก็มีการไปยื่นจดหมายถึงพลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้
ผู้บัญชาการทหารบกด้วยที่กองทัพบก

รวมถึงตำรวจว่าทางเครือข่ายกว่า เก้าพัน
รายชื่อ ขอเป็นกำลังใจให้ผบทบปกป้องราชวงศ์จักรี
โดยมีทหารเวรเป็นคนรับหนังสือแทนนะคะ นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะคะ
เรานำเสนอทั้งสองฝ่ายย้ำนะคะแบบนี้นะคะ
นี่เป็นเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ